ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่ลงมังคุดค่ะ
คือมันดึกแล้วแหละเขาก็นอนกันหมดแล้วเนาะ
เพราะเอิญเจ้าของลงใจดีพาคนงานไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงสังสรรค์เสร็จปุ๊บมันค้างอะพี่เบิร์ต ติดล

คนงานก็เลยกลับมาจับกลุ่มนั่งสังสรรค์กันต่อที่ลง
เอาก็ก็คุยกันไปสิกินกันไปสิ

ลุกขึ้นมาด่าเลยเฮ้ยมันเสียงดังอะไรยังไงกัน

สุดท้ายซัดกันนัวแล้วสักพัก

นี่ดูสินี่ขออนุญาตย้อมสีนะคะมันน่ากลัวไปหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงรับซื้อมงคุดที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ตำรวจสพขลุงนี่รีบลงพื้นที่เลยพอได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนทะเลาะวิวาส
แล้วใช้ระเบิดปิงปองปลาใส่กันค่ะ

บาดเจ็บเล็กน้อยจากสะเก็ดระเบิดอีกสาม
คนที่เหลือก็เลยบอกไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอกมันเจ็บนิดหน่อย

มีเศษสีดำเหมือนเทปพันสายไฟมีลูกปิงปองเศษหิน
แล้วก็เศษระเบิดที่เอาไว้เป็นการประกอบระเบิดปิงปองนี่แหละค่ะ
ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
คนงานที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
พอดีเจ้าของลงอะเจ๊สาวเนี่ย
แกพาคนงานไปเที่ยวในตัวอำเภอขลุง แล้วกลับมาที่ลงก็เลยตั้งวงดื่มเหล้ากันต่อเสียงมันดังไปหน่อย ครับ
คุณไป๊ลูกชายเจ๊สาวเขานอนอยู่พอดี
ตัวแก๊งคนงานก็เสียงดังไง
ก็เลยกลายเป็นว่าออกมาทะเลาะกัน
คือน้องไป๊เนี่ยไปมีปากเสียงกับนายธีรเดช
หรือว่าในที คนที่สวมกางเกงสีแดงนะคะ
ที่ไม่ได้ใส่เสื้อ นั่นน่ะทะเลาะกับลูกเจ้าของลง ครับ
ทั้งคู่นี่คือทะเลาะกันแบบเอาเป็นเอาตาย
ถึงขั้นกอดรัดฟัดเหวี่ยงไม่มีใครยอมใครเลย
ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามเข้าไปห้าม

ไม่รู้ว่ามือคนไหนอะครับระเบิดปิงปองมาจากไหนไม่รู้ค่ะ
โอ้โหวงแตกกระเจิงไปหมดเลยนะคะ

เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดแท้เลย
เจ๊สาวแกเจ็บตัวด้วยครับเอ็นขาด เอ็นขาดจริง
คือเจ๊สาวแกได้ยินเสียงทะเลาะกันก็เลยลงมาดูเอ้า
เห็นลูกชายกำลังทะเลาะกับคนงานและกำลังถูกทำร้าย

แล้วอยู่เสียงระเบิดก็ดังขึ้น
เธอบอกเลือดนี่อาบทั้งขาทำอะไรไม่ถูกเลย
ตะโกนบอกโอ๊ยพาไปส่งพาเจ๊ไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
เอ็นข้อเท้าแกขาดเลยนะคะ
แล้วก็มีแผลสะเก็ดระเบิดที่ขาอีกหลายจุดด้วย
ส่วนลูกชายเนี่ยบาดเจ็บที่แขนที่ตาแล้วก็ที่ท้อง

แต่ก็ตอนนี้อยู่ที่ความดูแลของแพทย์ในโรงพยาบาลแล้ว
ในทางคดีค่ะตำรวจก็เชิญตัวนายธีรเดช

เขาก็ปฏิเสธบอกเขาไม่ได้เป็นคนปลาระเบิด
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนทำให้เกิดระเบิดด้วย

ก็เลยไม่รู้ว่าอีท่าไหนอะค่ะ
แต่ตำรวจบอกงั้นขอแจ้งข้อกล่าวหาก่อนนะ

เขาบอกว่าต้องแจ้งข้อหาครอบครองโดยผิดกฎหมายด้วย